ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีก่อนนะครับ

มันมีเหตุสลดเกิดขึ้นเมื่อวานนี้
เพราะว่ามีคนเนี่ยใช้มีดแทงผู้หญิงคนหนึ่งจนเสียชีวิตนะฮะ
แต่มีดเล่มนี้เนี่ยดูแล้วเหมือนกับมีดลงอาคม

อันนี้คือปลอกมีดนะคะ ใช่นี่ฮะ เดี๋ยวเราตรวจสอบให้นะฮะว่าตกลงแล้วใช้มีดหมอมีมนต์
เป็นมีดลงอาคมหรือไม่อย่างไร
เหตุการณ์นี้ตำรวจสพมพัทยาได้รับแจ้งเหตุนะครับ
หลังจากที่มีผู้ชายคนหนึ่งแทงอดีตภรรยาจนเสียชีวิต

คนก่อเหตุชื่อนายบุญเลิศขุนหมื่น

ใช้มีดแทงนางสาวสุดใจรอดมณี
อายุห้าสิบปีจนเสียชีวิต
แทงเข้าที่บริเวณแถวหน้าอกเนี่ยสองแผลนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยสำนักกรมที่ดินซอยหกตำบลหนองปลือ
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรี

หลังจากที่หนีออกนอกพื้นที่ไปได้ไม่นาน

เสื้อดำเนี่ยครับที่ไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยเนี่ยนะ
ตำรวจจับได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้เลยนะครับ
ตอนที่เพิ่งก่อเหตุแล้วก็หลบหนีไปได้ไม่นาน
ที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยบอกกันว่าสงสัยจะเป็นมีดหมอลงอาคมสะกดวิญญาณหรือเปล่า
ตัวมีดมีความยาวหนึ่งฟุตนะฮะส่วนที่ด้ามจับ ทำมาจากวัสดุคล้ายกับกระดูกสัตว์

ชนวนเหตุเรื่องนี้พันธบทเอกเขมรินพิสมัยภูมิกับการสพเมืองพัทยาบอกว่า
ผู้ก่อเหตุก็คือนายบุญเลิศขุนหมื่นเนี่ย มาตามง้อขอคืนดีอดีตภรรยาก็คือนางสาวสุดใจผู้ตาย
แต่ว่าง้อไม่สำเร็จนะแล้วก่อนหน้านี้ประมาณหกเดือน
ฝ่ายชายไปขายที่ดินในพื้นที่กาญจนบุรีได้เงินมาแปดหมื่นบาทนะครับแล้วก็เลิกรากันไป
วันเกิดเหตุนายบุญเลิศมาหาผู้ตายที่บ้านมาขอเงินหนึ่งหมื่นบาทแต่ผู้ตายบอกไม่ให้
ก็ทะเลาะมีปากเสียงกัน จากนั้นผู้ตายได้ขี่จักรยานยนต์ออกจากบ้านนะฮะ
โดยมีนายบุญเลิศขี่รถจักรยานยนต์ไล่ตามตามผู้ตายไปบนถนนเนี่ยแหละฮะในจุดเกิดเหตุเนี่ย
แล้วไปปาดหน้าเขาจนจักรยานยนต์ของนางสาวสุดใจเขาล้ม
แล้วก็ใช้มีดลักษณะมีดหมอลงอัคระอาคมจ้วงแทงเขานะฮะเข้าหน้าอกเนี่ยสองแผล
แล้วก็หลบหนีไปเขาก็เสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
เป็นซอยสำนักกรมที่ดินซอยหกในพื้นที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุง
จากการตรวจสอบมีดที่คนร้ายใช้นะครับไม่ได้เป็นมีดหมอ
ไม่ได้เป็นมนต์ดำมีดหมอผีสะกดวิญญาณอะไรทั้งสิ้นนะครับ
เป็นมีดพกธรรมดาซึ่งผู้ต้องหาบอกว่าซื้อมาจากพระรูปหนึ่งในพื้นที่กาญจนบุรี
เขาเป็นคนกาญจนบุรีนะครับถามว่าแล้วอัคระอาคมอะไรพวกนี้เขาเขียนเขาลงอะไรทำไมนะครับ
ผู้ต้องหาบอกว่าเป็นสรรพคุณด้านการแคล้วคลาดเท่านั้น
คล้ายกับกรณี พระเนี่ยมอบตะกรุดมอบเครื่องรางของขลังอะไรให้แบบนี้ นะครับ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ขายที่ดินนะครับ แล้วเงินเนี่ยก็อยู่กับผู้ตายนะครับ ขายที่ดินได้แปดหมื่นนะครับ
คราวนี้เลิกลากัน นะครับผู้ก่อเหตุก็เลยมาขอเงินสักจากจะขอเงินจากผู้ตายเนี่ยหนึ่งหมื่นบาท เท่านั้นเอง
นี่คือข้อพิพาทกันหนึ่งหมื่นแล้วก็ไม่ได้มีการจานอัคระอะไรไม่มีนะครับ
แล้วก็ไม่ได้มีประเด็นว่า จงใจจะต้องเอามีดที่มีอาคมมาเพื่อให้มันเกิดประเด็นอะไร
ไม่ใช่ว่าจะต้องมาอะไรนะฮะเชื่อในเรื่องของศัยศาสตร์
นี่ฮะเคยอยู่ด้วยกันก็ขายที่ดินมาได้แปดหมื่นที่การก็เงินก็อยู่กับผู้ตาย
ตอนนั้นยังไม่ได้เลิกกันพอเลิกกันเลยจะมาขอเงินแล้วก็เป็นปัญหาแบบนี้
อันนี้ที่ผู้ต้องหาเขาอ้างนะในการให้การกับตำรวจ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่ที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ประมาณสักแปดเก้าโมงเช้า นางสาวสุดใจ กับนายบุญเลิศเนี่ย
ก็ขี่จักรยานยนต์ตีคู่กันมาอันนี้ชาวบ้านเขาเห็น
สักพัก เห็นว่าฝ่ายชายขี่รถไปตัดหน้าฝ่ายหญิงจนฝ่ายหญิงรถล้มแล้วลงไปใช้มีดจ้วงแทงเลย
ตอนนั้นที่เห็นเนี่ยฝ่ายหญิงเลือดไหลอาบเต็มตัวเลย
ทางศาสนาแล้วนะครับที่วัดเขามะกอกในพื้นที่
ส่วนทางคดีความนายบุญเลิศสารพราทประกอเก่าเหตุแทงเขาเสียชีวิตจริง

สารภาพว่าก่อเหตุแทงเขาเสียชีวิตจริง
ตำรวจก็แจ้งข้อหาก็คือพยายามฆ่าผู้อื่นนะครับ
แล้วก็เรื่องการฆ่าผู้อื่นแล้วก็พกพาอาวุธมีด